ไปดูอีกด้านหนึ่งวันนี้คุณชูวิทย์ก็แฉเหมือนกันนะคุณนัทพงศ์ครับ
แฉนะคะว่าเรื่องอดีตผู้การสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อนร่วมรุ่นของบิ๊กโจ๊กนี่แหละ
เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการแปลงวีซ่าเปิดทางให้ทุนจีนสีเทาเข้ามาทำธุรกิจในบ้านเรานะคะ
อันนี้เป็นประเด็นทุนจีนสีเทาซึ่งข้อมูลที่คุณชูวิทย์แผ่แฉวันนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของตำรวจนะมีตำรวจในสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
คอยอำนวยความสะดวกให้กลุ่มทุนจีนสีเทานะคะมีการเปิดหลักฐานเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิรับจดทะเบียน
ให้คนจีนมาพักอาศัยในไทยโดยผิดกฎหมายด้วยเล่าแบบนี้นะคะ
คุณชูวิทย์บอกว่าพอกลุ่มทุนจีนเข้ามาในไทยแล้วเนี่ย
คือเขาก็จะได้วีซ่านักท่องเที่ยวจะอยู่ในประเทศได้สามสิบวัน
เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนวีซ่านะคะเป็นวีซ่าสำหรับประกอบธุรกิจนะคะ
อาสาสมัครมูลนิธิก็ต้องมีการติดต่อผ่านคนกลาง
ซึ่งคนกลางก็จะมีทั้งรูปแบบสำนักงานกฎหมายชาวจีนที่ว่าจ้างคนไทย
และรูปแบบบุคคลเพื่อไปสมัครเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิปราณฮั่นวี
ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการศึกษาภาษาจีนของเด็กและเยาวชน
การเปลี่ยนวีซ่าตรงนี้ค่ะคุณชุวิตบอกว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย
กับตมรายละหนึ่งแสนถึงสามแสนบาท ซึ่งคนที่มีอำนาจขออนุมัติเปลี่ยนวีซ่านั้น
คุณชุวิตบอกว่าเป็นระดับผู้บังคับการขึ้นไปของสตม.
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น
มีการอนุมัติให้ผู้เปลี่ยนประเภทวีซ่าแล้วกว่า สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย
ตัวเลขคุณชุวิตมาชัดเลยนะคะ แล้วนายตำรวจคนนั้นเนี่ย ฮะ
คุณชุวิตบอกว่ามียศพลตำรวจตรีถึงสามนายเป็นอดีตผู้บังคับการตมสี่และตมห้า
ในนี้มีสองนายเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรค่ะ
ตม ก็ทำหน้าที่ออกโดยการจ่ายรายละ หนึ่งแสน ถึง สามแสนบาท
ลองเอาตัวเลขไม่ต้องมากนะครับเอาแสนหนึ่งก็ได้ คูณเข้าไป คูณเข้าไป
หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งร้อยล้าน เป็นพันล้านน่ะ
คูณเข้าไป เพราะว่าผมให้คุณดูแล้วมันเป็นไปได้ยังไง
ที่ไอ้มูลนิธิเนี้ยซึ่งมีสภาพแบบเนี้ยมีคนไปทำงาน สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน
มันระยำแค่ไหน มันหิวเงินแค่ไหน คุณดูเอาแล้วกัน
แม่คุณชูวิทย์นี่แถลงมีชาร์ตมีการเขียนข้อมูลนะคะ
เหมือนเล็กเชอร์เลยอะนะไม่มีตกหล่นคูณตัวเลขให้ดูด้วย
นักข่าวเขียนข่าวง่ายเลย นี่นะคะอธิบายชัดเจนเลย
แล้วก็ยังไม่ลืมที่จะตอบโต้คุณสันทนะ
ซึ่งวันนี้ก็ออกมาแถลงบอกว่าจะมีการเปิดเผยเรื่องของคุณชูวิทย์ใช่ไหมคะ
ตอบโต้ กรณีที่คุณสันทนะกล่าวหาว่าตกแต่งบัญชีเพื่อเลี่ยงภาษี
อืม คุณชูวิทย์ถามกลับบอกว่าเป็นสรรพากรหรือ
หรือเป็นแค่ตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการเพราะประพฤติชั่วร้ายแรง
อันนี้คุณชุวิตตั้งคำถามกลับนะคะ อะก็เดี๋ยวดูต่อไปค่ะ คู่นี้นะคะครับ